ตีนแมวเนี่ยค่อยย่องค่อยย่องค่อยย่องนะฮะ
เข้าไปขโมยเงินของคุณย่าท่านหนึ่ง

แต่สุดท้ายถามว่าตีนแมวรายนี้รอดหรือไม่รอด
คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์นี้กันนะฮะ
โอ้โหเอาตรงไหนมารอดก่อน
ไม่รอดนะฮะถูกรุมจับแบบนี้
ระบมทั่วตัวเหมือนกันนะฮะ

ผู้เสียหายนะฮะบอกว่าโอ้ก็มันทำย่าผมเนี่ยนะฮะ
เป็นคลิปที่ทางญาติแล้วก็ชาวบ้านช่วยกัน

หลังก่อเหตุเข้าไปขโมยเงินของผู้สูงอายุ
ภายในบ้านเล็กที่ ยี่สิบทับสอง หมู่ห้า ตำบลบางย่าแพรก
ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

แต่ว่าลูกหลานเจ้าของบ้านและชาวบ้านระแวกใกล้เคียง
ช่วยกันรุมจับตัวไว้ได้ที่หน้าปากซอยนะฮะ
ก่อนจะโทรแจ้งตำรวจสพสำโรงใต้เข้ามาตรวจสอบนะครับ
นี่ญาติกับชาวบ้านมัดตัวแน่นหนาเลยนะครับ
พอตำรวจมาถึงก็เข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุนะครับ

นายสุภาชัยเหขุนทศอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ตรวจค้นกระเป๋าสะพายสีเหลืองพบกระเป๋าสตางค์สีดำ
สีน้ำตาลหนึ่งใบดำน้ำตาลหนึ่งใบ

พระเครื่องจำนวนหนึ่งกล้องส่องพระอีกหนึ่งตัว
มีดปลายแหลม๑เล่มแล้วก็มีดงออีก๑เล่ม
ปืนอัดลมก็มีคุณหนึ่งกระบอก
เงินสดในตัวเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับก็ควบคุมตัวไป
สอบประคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะฮะ
ขณะที่หลานของผู้เสียหายเล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงเกิดเหตุย่าของผมอายุเจ็ดสิบแปดแล้ว

รู้สึกเหมือนมีคนเข้ามาใกล้
ท่านก็ตื่นขึ้นมานะฮะมาดูเงินในกระเป๋า
เพราะว่าเงินหายไปหมดแล้วตอนนั้นตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอใครแล้วไงคุณ
เพราะว่าตีนแมววิ่งหลบหนีไปแล้วนะครับ

ก็เขาบอกว่าหลานเห็นหลังคนก่อเหตุแว๊บ

ย่าตะโกนเรียกพ่อของผมให้ไปตามจับ
พ่อผมตะโกนเรียกบรรดายาดเลยวิ่งไปตามจับ
ขณะที่วิ่งไปก็ตะโกนให้ชาวบ้านช่วยอีกคุณ
ท้ายที่สุดนี่กลายเป็นโดนรุมจับไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็เข้าค้นตัวก็เจออะไรมากมายนะครับ
ตอนแรกนะเขาปฏิเสธนะฮะ
บอกว่าไม่ได้เข้าไปลักขโมย
จะเข้าไปที่บ้านของคุณย่าท่านนั้น

เหรอ เออเขาอ้างแบบนี้ใช่ไหม ญาติชื่อดิวไหม

ฟังเสียงหลานชายของคุณย่าหน่อยนะฮะ
เข้าไปทำอะไรจะเอาอะไร
เขาบอกว่าผมเข้าไปหาไอ้ดิวไอ้ดิวไอ้ดิวโทรบอกผมให้ผมเข้าไป
แต่คือที่บ้านนั้นคือตรงนั้นเป็นญาติผมหมดเลยสามหลัง
ก็มันไม่มีคนชื่อดิวครับ

หลานของผู้เสียหายบอกว่าพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแหละ
แต่ทีนี้ฮะตำรวจสอบปากคำผู้ก่อเหตุนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็ให้การปฏิเสธบอกไม่ได้เข้าไปลักขโมยอะไรนะ
คือวันเกิดเหตุไปดูพระเครื่องที่สำโรง

ชื่อไอ้ดิวจะไปขอยืมเงิน๑๕๐๐บาทมาจ่ายค่าเช่าห้อง
คนชื่อดิวก็บอกเอาเข้ามาหาเลยบ้านอยู่ซอยบางย่าแพรกนะฮะ
เมื่อมาถึงเพื่อนบอกว่าก็ติดธุระอยู่ต่างจังหวัด

อ้วนก็คือคุณย่าที่นอนพักผ่อนอยู่ในบ้านนั่นแหละฮะ
ตัวของนายสุประชัยก็อ้างว่าเอ้าก็ไม่รู้เนี่ย
ดิวให้มาหาคุณย่าท่านนี้
แล้วก็ไปบอกคุณย่าบอกว่าไอ้ดิวให้มาเอาเงินที่ยืมไว้
ตะโกนเรียกยายอ้วนยายอ้วนยายอ้วนนอนหลับอยู่ในบ้านนะฮะ
ก็เลยเดินเข้าไปเห็นกระเป๋าเงินสีดำของยายอ้วนวางอยู่
ก็เลยหยิบออกมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
คิดว่าดิวบอกยายอ้วนไปเรียบร้อยแล้ว

ทีนี้เหลือเงินให้คุณยายอ้วนเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
บาทเหลือเงินใส่ไว้ในกระเป๋าให้กับคุณยายนะครับ
เบื้องต้นตำรวจสพสำโรงใต้ยังไม่เชื่อการให้ปากคำนะฮะ
ก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นก่อนในข้อหารักทรัพย์ผู้อื่น
บุกรุกเคหสถานดำเนินคดีตามกฎหมายสอบปากคำเข้มต่อไปนะครับ